จากสถานการณ์ในปัจจุบันก็จะเห็นว่า
สายพันธุ์เดลต้านั้นมีความรุนแรง
และมีความรวดเร็วในการแพร่กระจายเชื้อนะครับ
โรคนี้ถึงแม้คนที่รับการฉีดวัคซีนแล้ว
ก็ยังจำเป็นที่ต้องป้องกันตัวเองอยู่เสมอ

จะมีปอดอักเสบที่เริ่มจะมีอาการรุนแรง
อาการหรือสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่า
เช่นมีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอหอบเหนื่อยนะครับ

ผลตรวจออกมาครั้งแรกของท่านเนี่ยผลเป็นลบ
ท่านก็คงจะต้องยังไม่ประมาทนะครับ

ก็ควรจะต้องกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะดูว่าผลตรวจเป็นบวกหรือเปล่า
แล้วคุณหมอเนี่ยให้ท่านติดตามดูอาการที่บ้าน
สำหรับท่านที่ยังไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเนี่ย

ถ้าท่านมีเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนปลายนิ้ว
และปริมาณออกซิเจนที่วัดได้ต่ำกว่า เก้าสิบ

ท่านใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติหรือไม่
เช่นกรณีถ้าท่านเดินขึ้นบ้านไปหนึ่งชั้น

เดินไปเข้าห้องน้ำนะครับหรือว่านั่งกินข้าวก็เหนื่อยแล้ว

ท่านอาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีปอดอักเสบ

ต้องรีบรายงานตัวแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการในทุกวันนี้ในประเทศไทยนะครับ
การที่ผู้ป่วยมีผลบวกว่าติดเชื้อแล้ว
สามารถที่จะนำผลเนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาของสาธารณสุขได้
สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องรักษา
โดยการแยกกักตนเองที่บ้านนะครับ
ในระยะแรกบางคนอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้
แต่ถ้าหากว่าอาการเปลี่ยนแปลง

ก็มีระบบในการที่จะส่งยาทางไปรษณีย์ได้อีกเช่นกัน
โดยการติดต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่เมื่อติดเชื้อไปแล้ว

สำหรับกรณีเป็นเชื้อสายพันธุ์เดิม

ภูมิคุ้มกันก็จะมีอยู่ได้ระยะหนึ่งนะครับ

ไม่เพียงพอที่จะป้องกันการติดเชื้อซ้ำ
ในกรณีถ้าเป็นการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่

ก็จะ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีอาการรุนแรงได้
ก็เน้นว่าหายป่วยแล้ว

ตามขั้นตอนปกติที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะครับ
สำหรับโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่ง

เราก็มีนโยบายที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ
ด้วยการให้ลดความแออัดในการรับบริการ
ประชาชนที่จะมารับบริการเนี่ยลำดับแรกคือ
อยากให้โทรสอบถามอาการวิธีปฏิบัติตัวกับโรงพยาบาลนะ
ที่สองเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว
ระยะเวลาที่รออยู่ในโรงพยาบาลจะต้องสั้นที่สุดน้อยที่สุด

ท่านก็สามารถที่จะใช้บริการคือรับส่งยาทางไปรษณีย์ได้
และสิ่งสำคัญคือเมื่อถึงวันนัด
ครั้งถัดไปขอใช้เป็นบริการรักษาทางไกล
คือท่านอยู่ที่บ้านแล้วเราก็โทรคุยกันกับคุณหมอ
แต่ถ้าโรคใดที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องมาโรงพยาบาล

งั้นเราจะพบว่าเรามีความสะดวกลดความแออัด
และจะทำให้ทุกคนนั้นอยู่ในที่
ที่จะไม่ต้องเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อด้วยครับ
จากสถานการณ์ในปัจจุบันก็จะเห็นว่า
สายพันธุ์เดลต้านั้นมีความรุนแรง
และมีความรวดเร็วในการแพร่กระจายเชื้อนะครับ
ทั้งตัวของบุคลากรทางด้านการแพทย์เอง
ทุกท่านก็มีความยากลำบากนะครับในการใช้ชีวิต
แต่เราก็จะพยายามที่จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
และก็ต้องให้กำลังใจกับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขด้วย
ทุกๆท่านเราก็จะต้องรักษาตัวเองให้ปลอดภัย
เพื่อจะได้มีทั้งกำลังแรงกายแรงใจนะฮะ
ที่จะไปสู้และเพื่อจะดูแลคนอื่นได้ทั้งประเทศนะครับ
เราจะทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต